และช่วงเย็นที่ผ่านมานายมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับ
ได้เดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานครแล้ว
หลังใช้เวลาตลอดสองวันที่ผ่านมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดสงขลา
เพื่อเยี่ยมเยี่ยนประชาชนและประชุมคอรมอสัญจรนะครับ
การเดินทางไปประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดสงขลาในครั้งนี้
คณะรัฐมนตรีได้ฝากอะไรไว้ให้กับประชาชนในพื้นที่บ้าง

เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่
โดยรอบนี้หอบเอาคณะรัฐมนตรี สิบสี่ ชีวิต
บินมาประชุมไกลถึงปักใต้เมืองสงขลา
แม้บรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรรอบนี้
จะดูเงียบเหงาเก้าอี้ในหลายที่เว้นว่างไว้
เพราะรัฐมนตรีบางคนที่ถูกปรับออก
ภาพหมู่คณะรัฐมนตรีที่ต้องถ่ายให้จังหวัดเก็บไว้เป็นที่ระลึก
จึงออกมาดูหลงเหลงอย่างที่เห็น
แต่ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่า
แม้เก้าอี้จะว่างไปหลายที่
แต่บรรยากาศในห้องประชุมวันนี้ไม่ได้เงียบเหงาเลยสักนิด
ขณะที่ผลการประชุมวันนี้ได้อนุมัติโครงการเมก

เร่งรัดการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าทางคู่
ช่วงสุราธานีหาดใหญ่ระยะทาง สามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร
และช่วงหาดใหญ่ประดังเบซาระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
รวมถึงการก่อสร้างรถไฟเส้นทางสายใหม่
เชื่อมสุราธานีท่านุ่นจังหวัดพังงา
และสุราธานีดอนศักดิ์
พร้อมเห็นชอบแนวทางพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของภาคใต้
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพชั้นนำของโลก
นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำให้เพิ่มปริมาณการใช้ยางพารา
ในประเทศเพิ่มขึ้นอีกร้อยละห้าสิบจากเดิมที่มีการใช้อยู่ในปัจจุบัน
จำนวน หกถึงแปด แสนตันต่อปี
ซึ่งถือเป็นการแก้ปัญหาวิกฤตยางพาราตกต่ำของชาวสวนยางที่สะสมมาเป็นเวลานาน
เพื่อแลกคะแนนนิยมของรัฐบาลคอสชจากพี่น้องชาวใต้กลับมา
หากดูภาพรวมของการลงพื้นที่สัญจรรอบนี้ดูจะไม่ราบรื่นเหมือนเช่นครั้งก่อน
เพราะมีสารพัดม็อบสารพันปัญหาวิ่งเข้ามาให้แก้ไขไม่หยุดไม่หย่อน
รวมถึงอากับกิริยาที่ผู้นำตวาดใส่ชาวบ้านจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
แต่เจ้าตัวยังคงยืนยันว่าจำเป็นต้องแสดงอาการเช่นนั้นออกไป
เมื่อวานนี้ผมก็จำเป็นต้องเสียงดังไปสักเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าคือคือการพูดจาเนี่ยบางทีมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างผมก็จะรับแก้ปัญหาให้
แต่การแก้ปัญหานั้นจะต้องสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศไปด้วย
เพราะไม่งั้นเราก็จะทำให้สินค้าส่วนใหญ่ทั้งหมดของเราเนี่ยไม่รู้จะไปขายที่ไหน
แต่อีกทางหนึ่งทีมงานได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเจนประยุทธ์จันโอชา
แสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมขอให้เข้าใจในสิ่งที่รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
เพื่อให้อุตสาหกรรมประมงของไทยสามารถอยู่รอดส่งออกได้
การลงภาคใต้เที่ยวนี้ของนายกรัฐมนตรี เพื่อหวังชี้แจงถึงสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำ
จึงถูกกลบด้วยพฤติกรรมและสารพัดม็อบไปแทน
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน